เดินทางมามอบทัวร์การ์ดถึงกรุงเทพ
ซึ่งจะแข่งกันระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสี่ ตุลาคมนี้ครับ